เป็นหน้าที่ผมเดี๋ยวจะพาคุณสองคนไปกินข้าวอาหารเช้า

หนาวแบบนี้ต้องหาอะไรร้อนกระแทกปากซะหน่อย
นะฮะไปสตูนเขามีราดหน้าแบบสูตรเด็ดเลย
แล้วเป็นรถแบบรถเข็นขายริมทางแต่คนเยอะมาก

มันไม่ใช่แบบว่ารัดหน้าเหมือนที่เราเห็นทั่วไปนะ
มันจะเป็นไม่ใช่แค่หมูหรือว่าเป็นรวมมิตรใช่ไหม

ก็จะมีคณะนะมีตีนไก่มีเห็ดลูกชิ้นไส้กรอกปูอัด

นี่ราดหน้านะอยู่ริมถนน
อยู่ที่หมู่หนึ่งนะตำบลเกร็ดรีนะอำเภอเมืองสตูน

คือเส้นเนี่ยร้านนี้เขาผัดเสร็จในคราวเดียวนะ
แล้วใส่หม้อทิ้งไว้ไม่ต้องมานั่งผัดทีละรอบ

แล้วก็น้ำรัดหน้าก็ผสมไว้ในหม้อและใบใหญ่ตั้งไฟร้อนตลอดเวลา
แล้วอากาศแบบนี้นะของร้อนมันสุดยอด

เพิ่มรสชาติเข้าไปก็จะเข้มข้นมัดใจลูกค้า
ขายไม่แพงด้วยถุงละสิบห้าบาท
ถูกมาก หาซื้อไม่ได้แล้วนะเดี๋ยว ถูกมากนี่
เดี๋ยวนี้ในกรุงเทพมันเท่าไหร่อะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบก็ว่ากันไป

ตีนไก่มีเห็ดลูกชิ้นไส้กรอกปู
เยอะมากเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้แอบเห็นใส่นั่นด้วยอะ

คือผักกับเครื่องเขาใส่กันแบบไม่ยั้งเลยอร่อยถูกปาก

ใช่แล้วสูตรที่เขาทำคือมันแปลกนะ
ตัวคนทำเองเนี่ยนินินี่แปลว่าพี่
นี่เขาก็ไม่คิดหรอกว่าแบบมันจะขายได้ดี

ก็ปรับสูตรใหม่ไง ใช่แต่ปรากฏว่าอุ้ย
คนมัน นี่ไงใส่พริกไทยร้อนด้วยนะ
อากาศหนาวแบบนี้ใช่มันจะฟินมาก โอ้ท้องร้องเลย
เอาไปต่อที่ของหวานไปกินสาระเป๋าหมั่นโถของยายม่วยกันหน่อย
นี่แม่ควันทุยเชีย
ก็จะมีทั้งสาระเป๋าแล้วก็หมั่นโถนะเป็นร้านสาระเป๋าของคุณยายเขานะฮะ
ก็มีชาวบ้านไปยืนรอเยอะเลยเพราะว่ารสชาติเขาอร่อย
อันที่เป็นน้ำตาลน้ำตาลเหลืองฝั่งหน้าจะเป็นหมั่นโถ
รสกาแฟรสฟักทองก็ว่าไปข้างหลังก็จะเป็นสาระเป๋า
ขายมาสี่สิบปีแล้วตั้งแต่คุณยายยังสาวสี่สิบกว่าปี
เท่ากับอายุคนเลย ค่ะ เออแล้วลูกหนึ่งห้าบาท
ตั้งแต่ตอนนั้น ห้า บาท ตอนนี้ปรับขึ้นมาเป็น ยี่สิบ
บาทเพราะว่าลูกเขาใหญ่ต้องขายตั้งแต่ห้าบาทถึงยี่สิบบาท
ซึ่งก็เป็นสูตรจากคุณแม่ของคุณยายอีกทีหนึ่ง
คุณยายเขาบอกว่าคุณแม่เขาเป็นชาวจีนแต้จิ๋ว

ส่วนในส่วนสาระเป๋าก็จะมีไส้หมูสับไส้ ถั่วดำมันโถก็จะมีฟักทองกาแฟมันเทศต่าง
แต่ละวันก็จะตื่นมาแต่เช้ามืดนะคุณยายก็จะมานวดแป้งทำมือเองหมดนะ
วดมือนะฮะเฉลี่ยขายวันหนึ่งเนี่ยสามถึงสี่ร้อยลูกและคุณยายทำมือทุกอย่างทั้งหมดอะ
โอ้โหนี่แปลว่าคุณยายยังแข็งแรงมาก เลยนะ แข็งแรงนะจุดเด่นคือต้องลูกใหญ่เนื้อนุ่มฟู
ใช้เตาถ่านทั้งหมดไม่ใช่เตาแก๊สเพราะเตาถ่านมันก็จะหอมใช่ไหมเออ
ความอร่อยที่เป็นสาระเป๋าแท้เลยนะฮะใครอยากลองก็ไปได้
อยู่ที่บริเวณหน้าตรอกถ่านเทศบาลเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
ไปเที่ยวทะเลหัวหินก็แวะไปอุดหนุนคุณยายม่วยได้
คุณนะความพิเศษคุณเห็นไหมเตาถ่าน
เตาถ่านจะทำให้อาหารมีรสชาติดีแล้วก็หอม
ใช่ คุณผู้ชมไปอุดหนุนคุณยายม่วยได้นะคะ